คุณผู้ชมคะต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีทองของคุณบอยสิริชัยนะคะ

ล่าสุดคุณผู้ชมได้รับรางวัลนะคะ
ในฐานะบุคคลต้นแบบด้วยค่ะ

เจ้าของคณะหมอลำใจเกินร้อยบอยสิริชัยค่ะ
มีเรื่องให้ชื่นอกชื่นใจกันอีกแล้วล่ะค่ะ
หลังจากได้รับคัดเลือกให้เข้ารับรางวัลราชสิงห
ในฐานะบุคคลต้นแบบแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ

ที่ทำงานสืบสารแล้วก็อนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยค่ะ
เมื่อวานนี้นะคะพอทราบข่าวค่ะ
พี่แม่นะคะก็พากันไปรอให้กำลังใจหนุ่มบอยกันถึงงานเลยคุณผู้ชมเนี่ยค่ะ
จัดงานที่พระราชพัฒน์นะคะคุณผู้ชม

หอบดอกไม้ไปให้น่ารักอบอุ่นสุดเลยล่ะค่ะ

คุณบอยนะคะบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะคะ
ที่ได้รับรางวัลจากเวทีใหญ่ที่กรุงเทพค่ะ
ปกติก็เคยได้รับรางวัลแบบนี้บ้างนะคะ
ที่จังหวัดบ้านเกิดเลยค่ะแถวอีสานเนี่ยค่ะ
นี่ตีรถจากจังหวัดมหาสารคามมารับรางวัลที่กรุงเทพเลยนะคะ
คุณบอยบอกด้วยนะคะว่านี่เป็นอีกหนึ่งครั้งนะคะ
ที่มีความภาคภูมิใจในฐานะศิลปินหมอลำของตัวเองด้วยนะคะ

บอกเลยมีข่าวดีนะคะแล้วก็เตรียมฝากแม่นะคะ

ใกล้จะถึงเปิดฤดูการของหมอรำใจเกินร้อย

แล้วก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ
ท่านคณะกรรมการทุกท่านนะครับที่มองเห็นแล้ว
กียรตินี้สำหรับผมสำหรับช่วงนี้นะฮะอยู่ในช่วง
ของการซ้อมนะครับเพื่อที่จะเปิดฤดูการใหม่ปีที่เจ็ด
หมอลำใจเกินร้อยครับบอกเลยว่าแบบปีนี้คือทุกอย่างค่อนข้างที่จะพร้อม
แต่ปีนี้เรากลับมายิ่งใหญ่เหมือนเดิมแล้วนะครับด้วยจำนวนคนเวทีขยายใหม่
เครื่องเสียงใหม่ยกเซตนะครับแล้วก็รูปแบบการแสดงใหม่ทั้งชุดเลย
ฝากทุกท่านเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะครับ
เปิดฤดูกาลนะครับอย่างเต็มรูปแบบ ค่ะ ยี่สิบเอ็ด กันยายนนี้นะคะ
พ่อพ่อแม่แม่พี่นะคะเตรียมได้เลยค่ะแล้วก็ต้องขอบคุณคุณบอยสิริชัยนะคะ
น่ารักมากอัดคลิปส่งมาให้เรานะคะแบบโอ้โหขอบคุณมากจริงนะคะ
ขอให้ปังค่ะ ยี่สิบเอ็ด กันยาเดี๋ยวไปเชียร์ค่ะ โอ้สุดยอดเลย
แฟนคลับเขาเยอะมากเลยนะ ไทยนะคะ จริงนะคะ